ก็ตอนนี้เนี่ยดิฉันเปิด Instagram ดิฉัน follow Instagram ของ วี เจ จ๋าอยู่
เพราะว่ามีข่าวความสูญเสียนะคะ
คุณจ๋าเนี่ยได้โพสต์เป็นภาพเป็นแบบว่างเปล่า
สีขาวเมื่อหกชั่วโมง ที่แล้ว ไม่มีอะไรเลยค่ะคือ ไม่มีอะไรเลย
แล้วก็คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นไปให้กำลังใจวีเจจ๋าเนี่ย

เพราะว่าน้องสาวแท้นะคะน้องสาวแท้ของวีเจจ๋า
ว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะว่าพบจดหมายลาตายวางอยู่หนึ่งแผ่นด้วยค่ะ
พันตำรวจรีภัยรัฐทองดอนน้อยสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
รับแจ้งเหตุว่ามีคนกระโดดจากที่สูงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็พบกองเลือดอยู่จำนวนนึงแล้วก็มีรองเท้าของผู้หญิง
ผู้ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมโย
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทราบชื่อภายหลังก็คือนางสาวกอบบุญหรือจูนทองมี
แล้วก็เป็นน้องสาวของวีเจจาณัฐฐาวีรนุชทองมีดาราสาวชื่อดังนะคะ
จากการตรวจสอบที่ระเบียงลานจอดรถชั้นสิบของอาคารสาม
เจ้าหน้าที่พบจดหมายลาตายวางไว้ริมระเบียงหนึ่งแผ่น
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาบ่ายสามโมง
ก็พบผู้ตายยืนอยู่ตรงระเบียงของอาคารจอดรถชั้นสิบ
จากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหล่นลงไปข้างล่าง
พอไปดูกลายเป็นคนนะคะว่าคนเนี่ยกระโดดลงไป
มีรายงานข่าวแจ้งว่าหลังจากผู้ตายเสียชีวิต
ก็ได้นำศพไปไว้ที่สาราสิบห้าค่ะ

เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ